โอ้โหกว่าจะแบบเอาคืนมาได้คือมันยากมากนะพี่อุ๋ย
ลิงอะขโมยไปก็พยายามที่จะทำทุกวิถีทางให้ลิงคืน

เจ้าของโทรศัพท์มือถือเอามือถือเพื่อน

โทรเข้าเครื่องตัวเองกะจะเจรจากับลิง
ตัดสายทิ้งพี่อุ๋ย ตัดสายเป็นด้วยเหรอ?
ไม่รู้เขาบอกมันตัดสายทิ้ง มันตั้งใจใช่ไหม
โดมอเนกประสงค์ตรงนี้อยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนวัดท่าสะอ้าน
บางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา กู้ภัยต้องมาช่วยนะคะ
เจ้าของโทรศัพท์มือถือชื่อว่านายนัชชาอายุยี่สิบเก้าปี
ลิงมันขโมยตอนที่กำลังซ้อมกีฬาอยู่อะค่ะก็พยายามทำยังไงดีนะ
ทำยังไงดีนะหลอกล่อลิงให้เอาโทรศัพท์มาคืน
อ่าก็อย่างที่มิ้วบอกอะเอาโทรศัพท์เพื่อนโทรเข้าเครื่องตัวเองให้เสียงมันดังอะ
โทรไปสองครั้งเขาบอกลิงมันตัดสายทิ้งจริง
ไม่รู้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือบังเอิญเอามือไปโดนแล้วมันเหมือนตัดสายทิ้ง
สุดท้ายทำยังไงรู้ไหมกู้ภัยปีนขึ้นไป เพื่อเอาโทรศัพท์มือถือลงมา
เอาโทรศัพท์มือถือลงมาได้สำเร็จ ส่วนลิงผู้ก่อเหตุเพ่นหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
เราไม่เห็นตอนหยิบใช่ไหม ไม่เห็นครับ
อีกทีมันขึ้นไปแล้ว แล้วเราเรารู้ได้ไงมันหาย
พอหันไปทีนึงแล้วมันไม่มีแล้วผมก็เลยเดินออกไปดู
แล้วก็เหลือแต่เคสผมนึกว่านึกว่าใครขโมย
ก็ยังดีที่ได้โทรศัพท์มือถือคืนนะคะ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่เก่งมากนะพี่อุ๋ย
ปีนเก่งมาก นั่นน่ะสิ โอ้โหสุดยอดเลยอะ
นี่ถ้ามันตกใจแล้วมันแบบปล่อยมือเครื่องลงมานี่
เผลอไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะ บางตัวมันดุมันอะไรด้วยเนาะ
มันกดสายทิ้งเป็นด้วยนะ ตัดสายทิ้ง